สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์นะคะทัพนักเตะทีมชาติไทยค่ะ
ก็เดินทางไปที่จีนแล้วนะคะเพื่อที่จะเตรียมทำศึกฟุตบอลชัยหน้าครับนะคะ
โดยในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะก็ได้สามนักเตะจากเจลีกนะคะ
ที่เดินทางมาสมทบกับทีมค่ะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
นักเตะทีมชาติไทยชุดศึกชัยนาคัพ สองพันสิบเก้า นำทีมมาโดยโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย
หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะก็พาทีมเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปยังจีนค่ะ
เพื่อเตรียมลุยศึกชัยนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ
ภายใต้ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ค่ะ โดยบรรยากาศนะคะก็มีแฟนบอลมาร่วมส่งนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างคึกคักแบบที่เห็นอยู่นี้นะคะ
โดยทีมชาติไทยชุดนี้ค่ะก็มีสามผู้เล่นจากเจลีกญี่ปุ่นนะคะ
ทั้งธีรทรบุญมาทันทิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็ชนะทิพย์สงกระสินตามมาสมทบด้วย
พร้อมกับนักฟุตบอลที่ถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเกริกฤทธวีการพิชาอุทราแล้วก็ศิวกรเตียตระกูลค่ะ
โดยเจ้าอุ้มเทียทรบุญมาทันนะคะดาวเตะจากทีมโยโกฮามาเอฟมารินอส
ก็บอกนะคะว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติที่ถูกตั้งให้เป็นกัปตันทีมชุดนี้นะคะ
ขอบคุณทั้งโค้ชโตยและโค้ชโชคที่ให้โอกาสและพร้อมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับก็ฝากแฟนบอลชาวไทยครับให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยครับ
ก็ทุกคนที่ได้รับเลือกมาก็จะพยายามทำผลงานให้เต็มที่ครับแล้วก็ ผมก็ส่วนตัวผมก็มั่นใจในศักยภาพเพื่อนร่วมทีมทุกคน
แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชชุดนี้ทุกคนครับก็ หวังว่าจะทำผลงานออกมาได้ดี ในเกมแรกกับทีมชาติจีนแล้วค่อยว่ากันเกมที่สองครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยเชียร์เปิดเปิดเชียร์พวกเราด้วยส่งกำลังใจพวกเราด้วยครับ
ลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลเจลีกไป ห้าสิบ เกม
ก็เปิดเผยก่อนที่จะพบกับทีมชาติจีนในเกมนัดแรกนะคะว่าทุกคนอยากจะชนะในเกมนี้ค่ะเพราะว่ารู้สึกเจ็บใจ
หลังจากแพ้จีนในศึกเอเชียนคลับมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ
คือผมก็มองว่าคือเราต้องเอาชัยชนะเพราะว่า ในใจผมเองก็รู้สึกเราก็เจ็บปวดแหละที่เราแพ้เอเชียนคัพมา
ก็อยากชนะยิ่งชนะในบ้านเขาก็ยิ่งดี
แต่ว่า จีนเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับ
เราต้องช่วยกันแล้วก็พยายามช่วยกัน
โดยเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติจีน
ก็เป็นเกมนัดแรกค่ะแข่งขันกันวันพฤหัสบดีนี้นะคะ

ส่วนปัญหาของทีมชาติไทยนะตอนนี้นะคะ
มีเรื่องให้น่าหนักใจเพียงแค่บางจุดเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ผม กังวลก็มีแค่เรื่องการผสมผสานนะครับ
ความลงตัวของทีมแต่ว่าเรื่องฟิตเน็ต
ซึ่งน้องก็ น่าจะรักษาความฟิตของตัวเอง ด้วยความเป็นมืออาชีพครับผม
ขณะที่เจ้ามวยธุรสินแดงดากองหน้ากัปตันทีมเมืองทองยูเนเต็ดนะคะ
ก็แสดงความรู้สึกเสียดายค่ะที่ไม่ได้ลงเล่นเกมที่หนึ่งร้อยในนามทีมชาติ
ในศึกฟุตบอลชัยหน้าครับหลังมีปัญหาอาการบาดเจ็บ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากจะลงเล่นนัดที่หนึ่งร้อย
ส่วนการถอนตัวก็ยอมรับค่ะว่าตัดสินใจนานเหมือนกัน
แล้วก็คิดว่าทุกคนที่ติดทีมชาติไทยต้องเป็นคนที่พร้อมที่สุด
และก็อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด
ดังนั้นเมื่อสภาพร่างกายของตัวเองยังไม่พร้อมประกอบกับผลงานก็ยังไม่ได้ดีนัก
ก็เลยคิดว่าเปิดโอกาสให้นักเตะคนอื่นที่พร้อมที่สุดจะดีกว่าที่ลงไปฝืนทั้งที่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โดยโปรแกรมการแข่งขันนะคะฟุตบอลชัยนาครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดค่ะ
เกมแรกนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ไทยจะเจอกับจีนนะคะ เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดมีการเปลี่ยนเวลานะคะ เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ถ้าเกิดว่าไทยชนะจีนในเกมแรกก็จะได้เข้าไปชิงชนะเลิศ
ศแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ว่าถ้าเกมแรกแพ้จะไปชิงอันดับที่สาม
แข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
นอกจากชมการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้ว